อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดกับเด็กหญิงวัยเพียงหกขวบนะครับ
นั่งเล่นอยู่ข้างบ้านของตัวเองนะครับ

ผู้ชายคนหนึ่งอยู่หมู่บ้านเดียวกันแต่ว่าคนละหมู่นะ

แล้วก็ถอดกระโปรงจะข่มขืน

แต่เด็กพยายามดิ้นจนหลุดออกมาได้

แต่ชายคนนี้ยังคงให้การปฏิเสธนะครับ
เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำนะคุณผู้ชม

เด็กคนนี้อายุเพียงหกขวบครับนะฮะ
ก็มียายแล้วก็มีชาวบ้านอีกคนนึง
เป็นคนเห็นเหตุการณ์คือนางสาวยาดาอินทวงศ์
เขาเห็นเหตุการณ์ก็เลยต้องเดินทางไปที่สถานีตำรวจ
เขาบอกว่าเห็นน้องคนนี้วิ่งออกมาจากป่าข้างหมู่บ้าน
แล้วบอกว่าถูกชายคนหนึ่งชื่อว่านายบุญชู
หรือว่า นายขนัยรำหรือว่าในนายขออภัย
เขาชื่อว่านายบุญชูขนัยรำชื่อเล่นชื่อนายนะฮะ
อายุสี่สิบปีอุ้มเข้าไปครับเข้าไปในป่านะ
เอามือปิดปากถกกระโปรงจะข่มขืน
แล้วก็จะมีการล่วงละเมิดทางเพศ
โดยญาติญาติพาเด็กไปให้การกับตำรวจ
ก็คือร้อยตำรวจโทยิงพิชญานินปลั่นกลาง
เป็นรองสารวัตรสืบสวนสพเมืองบุรีรำนะฮะ
ยืนยันว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเป็นความจริงเพราะเห็นด้วยนะฮะหลังจาก
เห็นภาพน้องเนี่ยวิ่งออกมาจากป่าแล้วก็ระบุว่าคนที่ก่อเหตุก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนะฮะระหว่างที่ญาตินั้นกำลังให้การกับตำรวจนะ
น้องเด็กผู้หญิงคนนี้อยู่ในอาการหวาดภาวะตลอดเวลา
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกอดยายแน่นมากเลย
เพราะว่าถูกซักถามกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

ของเด็กก็บอกว่าจากการสอบถามหลาน
หลานยังพูดคำเดิมว่าหนูเนี่ยเล่นอยู่ข้างบ้าน
ถูกนายบุญชูอุ้มเข้าไปในป่าแล้วก็ปิดปากถอดกระโปรง
แล้วข่มขู่ว่าอย่าไปบอกยายนะ

แต่ว่าโชคดีหลานพยายามดิ้นจะหลุดออกมาได้แล้วก็ไปบอกยาย
พอตรวจสอบตามร่างกายมีรอยเล็บอยู่ที่แก้มของหลาน
ซึ่งคาดว่าเป็นรอยเล็บของนายบุญชูระหว่างที่ปิดปากหลานไม่ให้ส่งเสียง

ยายบอกว่านายบุญชูเนี่ยเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนะครับ
เป็นคนที่ไม่มีญาติพ่อแม่เขาเสียไปแล้ว
แล้วก็ชอบดื่มเหล้าจนเมามักจะเดินเล่นอยู่แถวบ้านเป็นประจำ
จนกระทั่งมาก่อเหตุการณ์แบบนี้ชาวบ้านก็รับไม่ได้และยืนยันว่าจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุดนะครับ มันเอาไปอยู่แต่มันยังบ่ทันได้เฮ็ดเด็กน้อยหนีมาได้ก่อน คือมันบอกจ้าว่ามันเอานอนลงแล้ว มันสิแก้กระโปรงมัน มันก็ดึงกระโปรงไว้ มันก็ไห้มันมันก็ลุกเรียนมา มันบอกมันว่า
จากการสอบถามของพนักงานสอบสวนก็ทราบว่าเบื้องต้นนั้นนายบุญชูนั้นได้รับสารภาพว่าได้อุ้มเด็กเข้าไปในป่าจริง
แต่ยังไม่ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศ
ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายบุญชูเพราะว่าตามขั้นตอนต้องเป็นการตรวจร่างกายเด็กซะก่อน

แต่เพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเบื้องต้น น่าจะเข้าข่ายเรื่องของการทำผิดพรากผู้เยาว์
ถึงแม้ว่าบุญชูนั้นยังไม่ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศก็ตาม
แต่ถ้าผลตรวจออกมาแล้วว่ามีการล่วงละเมิดก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปนะครับ